จากปัญหาที่มีคนขับแท็กซี่ไปลวนลามหรือว่าก่อเหตุข่มขืนผู้โดยสารนะครับ
เมื่อวานนี้ประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูล
ว่ารถแท็กซี่หมดอายุนั้นอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางของมิจฉาชีพ
ที่จะแฝงตัวมาในคราบคนขับ
ซึ่งก็คาดว่าข้อมูลมีรถประเภทนี้วิ่งอยู่บนถนนอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คัน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงได้ลงพื้นที่ไปแถบนนทบุรี
ก็พบว่ามีการนำแท็กซี่ปลดระวางมาวิ่งจริงนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนหมวดมม้างองูและรถแท็กซี่สีฟ้าที่ไม่มีข้อความแท็กซี่บุคคลหรือชื่อนิติบุคคลติดอยู่ข้างรถ
คือตัวอย่างรถแท็กซี่ผิดกฎหมายที่ใช้งานมาครบ สิบสอง ปี
ตามกฎหมายต้องนำทะเบียนไปคืนกรมการขนส่งทางบก
แต่กลับยังวิ่งให้บริการตามท้องถนน
ซึ่งทั้งสองคันพบอยู่ที่ย่านบางใหญ่แถวเซ็นทรัลเวสเกต
สำหรับรถแท็กซี่จดทะเบียนในนามนิติบุคคลหมวดที่ครบอายุการใช้งานแล้วได้แก่ทะเบีย
รถที่ขึ้นต้นด้วยททหารททหาร
ส่วนรถจดทะเบียนในนามบุคคลธรรมดาหรือสีเขียวเหลือง
หมวดตัวอักษรที่หมดอายุการใช้งานได้แก่
มมกไก่ มมขอไข่ มมคควาย มมงงู
ส่วนมม้าจอจานจะครบกำหนดคืนป้ายในปีนี้
กรมการขนส่งทางบกแนะนำวิธีสังเกตรถแท็กซี่ปลดระวาง

บางคันไม่มีข้อความแท็กซี่บุคคล
หรือชื่อนิติบุคคลติดอยู่ข้างรถด้านนอก

บนหลังคารถจะไม่ชัดเจน
แสงไฟไม่สว่างในเวลากลางคืน
ขณะที่มิเตอร์หรือมาตรค่าโดยสาร

ข้อมูลและรูปภาพตามบัตรประจำตัวผู้ขับขี่
ไม่ตรงกับผู้ขับขี่ขณะที่ผู้ขับขี่ไม่ใส่เครื่องแบบ
เครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานคร
เป้าว่าแท็กซี่เหล่านี้มักจะฝังตัว
อยู่ในพื้นที่มหาชัย บางบัวทอง บางใหญ่ รังสิต
คลองหนึ่งถึงคลองเจ็ด สมุทรปราการ น้องจอกและฉะเชิงเทรา
แม้จะมีการสุ่มตรวจทุกวันและสามารถจับรถแท็กซี่
เถื่อนได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยยี่สิบ คันในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา
แต่นายนันทพงศ์เชิดชูรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
เตรียมเสนอเพิ่มโทษผู้ประกอบการที่ทำความผิด
การเปรียบเทียบปรับในการกระทำความผิดให้สูงขึ้น
จากปัจจุบันที่ปรับอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท เพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาท การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ประกอบการต้องมีความเข้มงวดกวดขัน ไม่ว่าจะดูแลรถด้วยตนเอง

ต้องร่วมมือกันเราก็ต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา
ความผิดหรือข้อหาที่พบบ่อยๆต้องให้ลดน้อยลง
งั้นชื่อเสียงแท็กซี่ก็จะ ตกลงต่ำลง
โทษหนักสำหรับผู้ประกอบการอีกประการหนึ่งก็
คือการพักและยกเลิกใบอนุญาต
เพราะจะสูญรายได้ค่านำรถเข้าระบบประมาณ หนึ่ง ล้านบาท
และไม่สามารถเพิ่มรถได้เลย หก เดือน
ซึ่งจะทำให้ธุรกิจชะงักและไม่มีรายได้เพิ่มขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน